ข่าวใส่ไข่ สดใหม่

งจี้หัวหล่อนเยอะไหมเอาอะไรมาใส่หัวได้
ยังอยู่ในเทศกาลอะไรคะคุณแอนจี้

ใช่ค่ะ แต่ช่วงนี้คือแบบรู้สึกคุณแม่ดูยุ่งๆเหยิงๆ ต้องมีหัวใจ
ฝุ่นตลบฝุ่นตลบก็เลยมียีลาฟอยู่บนหัวเกี่ยวไหม
ไม่หรอกหาเรื่องใส่หัวไงเธอ
มันเป็นที่มาของหล่อนหาเรื่องหาเห่าใส่หัว
แต่คนอย่างหล่อนมันเอายีราฟมาใส่หัวไงแองจี้
นี่มีคนอยากได้ที่คาดหัวเขามากแล้วเขาไม่ขายเพราะเขา ไม่ขายเป็นงานศิลปะคุณแม่ เป็นงานศิลปะอีรุทนั่งทำงานทั้งวันทั้งคืนเดี๋ยวจะไล่ออกเขาเนี่ย ไปทำขายกันหรือเปล่าสองคนไม่ทำใช่ไหม พี่รุธเขาเป็นคนดีคุณแม่ นี่จะเล่าว่าวันนี้เลยช่วงนี้ฝุ่นในกรุงเทพเนี่ยดีมากคนไม่ค่อยใส่หน้ากากแล้วทั้งที่มันก็ยังมีอยู่
นะแต่ว่าเหมือนกับเห็นแสงแดดแล้วแบบเกิดความชะล่าใจไม่ใส่ดีกว่า แต่ก็มาดูกันนะฮะค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในเมืองหลวงเนี่ยอย่างกรุงเทพมหานครหลาย ๆ พื้นที่นะฮะ
เริ่มซาลงสภาพอากาศดีขึ้นฝุ่นเริ่มจางลง
แต่บางส่วนของประเทศไทยสิคะไปติดอันดับโลก
ให้แล้วกรมควบคุมมลพิษรายงานว่า
คือฝุ่นละอองที่มันไม่เปลี่ยนแปลงจากช่วงเจ็ดโมงมากนักนะฮะ
แล้วอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคือมีแค่ห้าสิบไมโครกรัมต่อตาราง
ต่อลูกบาทเมตรทุกพื้นที่เลยแต่คาดว่าพรุ่งนี้
พี เอ็ม สองจุดห้า จะสูงขึ้นนะในกรุงเทพนะ
แต่ก็ยังไม่เกินมาตรฐานนะฮะแต่ใส่เถอะถ้ามีหน้ากากใส่ไว้เถอะนะฮะ
แต่จากการดำเนินการมาตรการลดฝุ่นละอองเนี่ย
คาดว่ามันจะทำให้การลดมีผลนะคะ
แต่ไอ้ที่บอกว่าติดโลกติดอันดับโลก

พบค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานสูงมาก
ที่ลำปางนะคะขึ้นไปถึงสองร้อยหนึ่ง
ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรมันมีการเผาไหม้มดดำ
มีการเผาไหม้แล้วก็อากาศไม่เคลื่อนที่อากาศอยู่นิ่ง
เชียงใหม่ล่าสุดเนี่ยนะคะเมื่อตอนสิบแปดนาฬิกาเนี่ย

นั่นก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
กรุงเทพหล่นลงมาอันดับสี่เมื่ออาทิตย์ก่อนอันดับห้า
กรุงเทพที่ว่าอันดับสิบสี่เนี่ยนะคะ
ก็คือ หนึ่งร้อยแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรนะคะไม่ใช่น้อย
มาตรฐานคือห้าสิบใช่ไหมคือแบบไม่ต้องใส่หน้ากาก
ครึ่งต่อครึ่งอะครึ่งกว่า จริงคือใส่ท่านผู้ชม

อันดับสามเชียงใหม่อันดับสาม

อ๋อแล้วก็สองสองหนึ่งห้าไมโครกรัมต่อลูกบาท

เชียงใหม่ไทยแลนด์นี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่
นะคะแล้วก็เป็นแถวนี้หมดเลยนะ
ทางแถบนี้หมดเลยเนปันไนเจรียคือเป็นประเทศที่ทาง
ยุโรปอะไม่มี อืม
ยุโรปไม่มีไม่รู้ทำไมหนาวมากตอนนี้
ลูกชายพี่บอกว่าหนาวจัดมากเลย

อ้าวเดี๋ยวสิมีทั้งฝุ่นทั้งร้อนเลยเหรอโอ้ใจแล้ว
แต่ไม่แต่ร้อนฝุ่นน่าจะหายไปบ้างแล้วล่ะ

แต่ปีนี้มันแปลกว่าร้อนแบบไม่มีลม
ปกติประเทศไทยเนี่ยเขา

นี่ไงมาประกาศแล้วว่าลำปางกับเชียงใหม่สูงมากเพราะเขาก็

เขาทำกันมานานเพราะว่าเผาแล้วได้ผัก

จะเข้าสู่ อ่าหน้าเกษตรกรรมหรือบางคนเขาก็เผาว่าเพื่อจะให้แบบผัก หรือเห็ดอะไรอย่างเงี้ยมันเจริญงอกงามหวาน ได้ผักหวาน คือเรื่อง
ของเรื่องเนี่ยคือเอาจริงถ้าเขามานั่งขุดดินขุดเดินมันเสียเวลาเขา
เขาก็เลยคิดแบบง่ายว่าเผาดีกว่า
แล้วมันก็เป็นวิถีที่เขาทำมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า

แล้วก็ที่ที่เผาอ้อยก็คือว่าการที่จ้างรถมาขนเนี่ยแพงกว่าเผาทิ้ง
แต่เมื่อก่อนเราไม่มีอุตสาหกรรมเยอะอย่างนี้

การเผามันเลยกลายเป็นเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่นพิษมากขึ้น

เขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาเนี่ยนะคะก็เป็นวันเลือกตั้งถูกไหมคะ
กรกตก็เตือนผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า
บอกว่าถ้าคุณพลาดในการที่คุณมาใช้สิทธิ์นี้แล้วเนี่ย
ดังนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคุณไม่สามารถไปเลือกได้
หมายถึงว่าถ้าเราไปลงชื่อ แล้วไม่ได้ไปก็อด

ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่า
หลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ย
ได้เริ่มเปิดให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงทะเบียน
ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะนอกอนาเขต

ทั้งในเขตนะคะแล้วก็นอกเขตด้วย
ตลอดจนการใช้สิทธิ์นอกราชอาณาจักรด้วยนะคะ
เปิดลงทะเบียนแล้วระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม

เขตเลือกตั้งในวันที่สิบเจ็ดมีนา
พี่ก็ต้องดูด้วยว่าถ้าสมมุติพี่จะไปเลือกตั้งก่อนสิบเจ็ดมีนา

ใช่ก็คือต้องไปเลือกวันที่สิบเจ็ดมีนานะคะ
ซึ่งภายหลังเกิดคำถามบอกว่าอ้าว
แล้วถ้าผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเสร็จสมบูรณ์แล้ว
แต่ว่าไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า

จะสามารถกลับไปเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งเดิมได้หรือเปล่า
ก็คือในวันที่ยี่สิบสี่จะไปเลือกตั้งได้ไหม
นางสาววิชุดาเมคานุวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการ
การเลือกตั้งก็ประจำอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
บอกว่าผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ไม่สามารถกลับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งเดิม
ดังนั้นจึงต้องแจ้งเหตุที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอสอไม่ได้
หลังวันเลือกตั้งเจ็ดวันคุณไม่ไปคุณต้องไปลงทำเรื่อง
ไปแจ้งไว้นะว่าคุณไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะอะไรด้วยนะ

วันที่ยี่สิบสี่ก็ไม่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์แล้ว

ไม่แจ้งก็ได้ฟาวไปถือว่าพลาด
เผื่อมันมีอะไรกระทันหันใครจะไปรู้อนาคตตัวเอง
วันที่แจ้งว่าจะไปล่วงหน้าเกิดแบบขาหัก
สลบโดนจิโกเตะคอ
พี่จะไม่อยู่สิบเจ็ดมีนาด้วยไหมอะ

แต่เอาตรงนะปีนี้เขาบอกว่าถ้า
การเลือกตั้งปีนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ในการที่
คนออกมาเลือกตั้งเยอะที่สุด ค่ะ เพราะว่าเป็นแปดปี

โปรดทรงใชมกรรมอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ทับสิบหรือเปล่า หล่อนไม่ลงทะเบียนล่วงล่วงหน้าหรือนอกเขต มันมี ไม่หนูต้องกลับไป กลับเหรอ ไม่คุณแม่ต้องไปใช้สิทธิ์วันนั้น มันมี feeling แบบ อยากไปแบบ อยากกลับ เพราะเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมมันต้องเขตเรา เหมือนฉันอะฉันก็แบบเหมือนอีกรู้บอกคุณแม่

แกบอกอ๋อรุดมันคนละเรื่องกันเพราะว่าวันนั้นที่เราเดินไปคูหาเนี่ยมันคนละ feel กันจริงๆนะมันสนุกเหมือนพี่เบิร์ต พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไต เขตฉันคนน้อย
มีแบบเบิร์ดโชว์รีสเตจซึ่งมันตรงกับวันเลือกตั้ง ซึ่งตอนแรก วันอาทิตย์เหรอ
แต่แกก็ไม่รู้แกก็นึกว่าเลือกตั้งเสร็จกุมภาพันธ์เสร็จแล้วเขาก็มีการเลือกตั้ง
ถามว่าพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตเขาบอกว่าเนื่องจากยังไงก็แล้วแต่เขาจะต้องไปเลือกตั้ง
ไปทัน เออทันเขาเปิดเนี่ยแปดโมง เออพี่เบิร์ดไปไปรอเลยเจ็ดเจ็ดโมงครึ่งไปรอเลย แล้วก็กลับมาเล่นคอนเสิร์ต แปดโมงหรือห้าโมง มันจะเป็นธรรมเนียมทุกปีว่าอาจจะเป็นคนดังไปเลือกตั้ง ต้องไปรอสัมภาษณ์ พี่เบิร์ดเหมือนแบบว่าคนเราคนไทยอาจจะ คนเราผูกพันกับพี่เบิร์ดอะว่าพี่เมื่อเลือกตั้งทุกครั้งจะต้องมีธงชัยออก
วานานอะไรเงี้ยพวกที่ แบบว่า ขวัญใจ ชาว ไทย อ่า ไอแล้ว ก็ต้องชูนิ้วโป้ง ที่ ใช่ เขาก็จะไปแต่ละแต่ละคูหาว่าเออ พี่เบิร์ดมาเลือกตั้งแล้วเออ ใครคนดังมาเลือก ตั้ง อะไรอย่างเงี้ย ใช่ อืม ไปปั๊มมาแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ ใช่ อะว่ากันไปแต่หลอนกลับไปเลือกที่ลำปางใช่ไหมต้องกลับ

ก็ถ้าไปแต่เช้าแล้วก็ตอนเย็นเราก็กลับได้คุณแม่
แต่เราต้องรีบจองตัวก่อนนะอย่าลืมอีกเรื่องนะ
เขาบอกว่าตัวจะเต็มแล้วก็ตัวอาจจะแพง
ถ้าคุณไม่รีบจองแต่เนิ่น

ไปบขศได้แองจี้แองจี้

คุณแม่ถ้าไฟเช้าใครทำงานล่ะคะ

เวอร์ แม่น้ำอะไรแม่น้ำ แม่น้ำ ตื่นเต้นไหมเอา

คุณปงคุณป้าเนี่ยเขาต้องไปเรียนกันว่าแบบ

งจี้เลือกตั้งทั้งชีวิตมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียวสอง ครั้งเดียวเองทุกคนก็จะตื่นเต้นเห็นไหม

ตอนนี้อายุยี่สิบเก้าเลือกได้เก่งอย่างมากก็สองครั้ง

แล้วก่อนหน้านั้นอายุยังไม่ถึง
เลือกได้สิบแปดหรือยี่สิบอะสิบแปดหรือยี่สิบ สิบแปด

ล้านคนที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์ซึ่งเขาบอกว่า
เด็กวัยรุ่นนี่แหละคือเป็นพลัง
ว่าใครจะได้เป็นสอสอเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ใช่
อ้าวอีกหนึ่งเรื่องตอนนั้นโอ้โหเป็นปฏิหารกัน
เมื่อวานฉันเมื่อวานรู้สึกข่าวใส่ไข่ก็เล่าไปแล้ว

ก็เลยอู้ชาวบ้านก็ไปเอาน้ำมนต์มา
ผุดออกมาจากกระเบื้องคุณแม่

เหมือนเครื่องปั๊มน้ำทุกวันนี้มันจะมีระบบแรงขึ้น
เพราะคนต้องการน้ำแรงกันใช่ไหมล่ะ
โอ้โหหลวงพระอาจารย์ก็ไปเปลี่ยนเป็นเครื่องปั๊มน้ำแรง

วันนี้เขาเพิ่งมารู้ออกเปลี่ยนเครื่องปั๊มน้ำแล้วท่อแตก

ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องครับ
เป็นดินโครนลาวาเนี่ยที่ผุดขึ้นบริเวณบ้านทุ่งนา

บ้านหนองกุงน้อยหมู่ที่สิบตำบลโคกกระเบื้อง
อำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนะฮะ
สร้างความแตกตื่นใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก
ล่าสุดเนี่ยชาวบ้านเอาโคลนมาพอกหน้าพอก
ตัวบอกเป็นการรักษาเป็นเม็ดนี่นี่นี่
คนที่ป่วยทั้งหลายก็ไปเอาโคนมาพอกหน้าพอกตัวกัน
แล้วที่สำคัญมีอะไรรู้ไหมมีการดื่มกินกันด้วย

เพราะชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่แหละเป็นโคนศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินแล้ว

ที่สำคัญจะแอนตี้เอจจิ้ง
เพราะเขาเคยได้ยินก็ว่าม้าโคนม้าโคนกัน
แล้วอันนี้หลายคนก็คิดว่าเออมันเกิดมาจากธรรมชาติ
โดยมีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยตักเอาดินโครนลาวาขึ้นมาเปิด
ว่าโครนดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดมาก

ตนเองก็เลยพอกหน้าทิ้งไว้ตอนนอนหลับ
ตื่นเช้ามาโอ้โห ทำไมหน้ามันใสขึ้น ผิวเนี่ยมันนิ่มเด้ง ตึงเปี้ย
แบบว่าแอนตี้เอจจิ้งขึ้นมาเลย

จึงได้ตัดสินใจเนี่ยกลับมาตักเอาดิน
เขาเชื่อว่าเป็นโคนลาวาเอาไปกลับไปอีก
ขณะที่ชาวบ้านหลายต่อหลายคนเนี่ยตักตวงดินโครนลาวาไปเช่นกันนะฮะ
เพราะบางคนเนี่ยจะนำไปดื่มกินคุณอันนี้แหละสำคัญที่สุด
เพราะเชื่อว่าจะบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้
เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่เขาจะเป็นอาการปวดเมื่อยตาม
แองจี้เนอะโดยในแต่ละวันเนี่ยจะมีคนมานะ
งจี้คิดดูนะขนาดเขาบอกให้หยุดแล้วนะ
แต่ละวันอย่างน้อยวันละห้าร้อยคน
พากันแวะเวียนมาดูดินโครนลาวาเนี่ย

หวยออกเขาก็จะมาหาเลขจากโคนลาวาเนี่ยแหละ
เนื่องจากวันใกล้วันหวยออกเนี่ยอาจจะมีการทำพิธีกรรมต่างด้วย
ในขณะที่ผู้ใหญ่บ้านนะฮะได้ออกมาแจ้งเตือนแล้วนะครับ
ณขณะนี้ชาวบ้านที่นำโคลาวาไปพอกหน้าพอกตัวหรือดื่มกินรักษาโรค
หลังจากที่นักธรณีวิทยาได้นำดินโครนไปแล้วไปตรวจเพื่อหาสารปนเปื้อนเนี่ย
ในระหว่างที่ผลตรวจยังไม่ออกตอนนี้ผลตรวจมันยังไม่ออกเนี่ย
แล้วก็ยังไม่ทราบว่าเฮ้ยไอ้ที่บอกพอกแล้วหน้าใสพอกแล้วหน้าเด็กแอนตี้เอจจิ้ง
ผ้า กินแล้วหายไปหมดเนี่ยวันนี้เขาเอาไปตรวจแล้วนะแต่ผลยังไม่ออก
ขอความกรุณาอย่าพึ่งอย่าพึ่งจิรนันมโนแจ่ม
เพราะว่ามันอาจจะมีสารปนเปื้อนแล้วตึงวันนี้นะฮะ
บอกว่าไม่ทราบว่าอันตรายต่อร่างกายหรือเปล่า
จึงได้ห้ามไม่ให้ชาวบ้านตักดินโคนไปแล้ว
แต่ปรากฏว่าชาวบ้านก็เอ้ามาห้ามเขาได้ยังไง
ความเชื่อของเขาเขาจะทำอะ
แล้วก็ชาวบ้านก็ยังไม่สนห้ามก็ห้ามไป
ก็ยังเอาไปพอกหน้าพอกตัวเอาไปดื่มกิน
บางคนเนี่ยหนักเอาขวดน้ำมากรอกเลยมากรอก
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะฮะมีการนำกรอกน้ำตามอยู่

ก็ไปเอาน้ำโคนลาวาเนี่ยไป
บางคนเอาไปบูชาบางคนบอกว่าเอาไปรักษาโรค
ตามความเชื่อของชาวบ้านเนี่ยจึงอยากจะฝากเตือนตรงนี้นะฮะ

แต่ผลตรวจเนี่ยมันยังไม่ออก
เวทอามินิตไหมเดี๋ยวรอให้ผลตรวจออกมาว่า
มันไม่มีสารปนเปื้อนแล้วค่อยบูชาไหม
ไม่คุณแม่พ่อยังพอ พ่อยังพอทำเนา
แต่กินเข้าไปบางทีมันมีอะไรตกค้างในร่างกายหรือเปล่า
ก็ไม่รู้รอผลตรวจออกมา ย่อยยาก มีโคลนโคลนที่เขา เขาเอาเฉพาะน้ำใช่ไหมน้องที่เอาไปกันอะ ไม่แต่ ไม่ก็เป็นเป็นน้ำโคลนคุณแม่ เป็นอย่างนั้นเลยอะเป็นเหนียวเหนียว เขาบอกว่าโอเคชาวบ้านเขาบอก
มันละเอียดเหลือเกินไม่เคยเห็นได้ดินทรายควรละเอียด
ผุดขึ้นมาเอากันใหญ่เลยคราวนี้ไปพอกหน้าพอกตัวกัน

นั้นก่อนหน้านี้เราเราจำได้ว่าเรามาอ่านข่าวแล้วก็มีดิน
ผุดอันนี้แต่ไม่ใช่จังหวัดเนี้ยก็มีเหมือนกันนะพี่ นี่จังหวัดโคราชก็คือนครราชสี
เดียวกันพี่เมย์ ที่เดียวกันที่เดิมเลย โอ้ทุกวันนี้เลยแบบไปกัน
นึงนะให้เขาพิสูจน์ก่อนว่ามันมีแร่ธาตุ

แต่พอกหน้าถ้ามีความร้อนเอาไข่ไปต้มได้ไหมคุณแม่?

เมืองญี่ปุ่นเขาก็เจอพญานาคเหมือนกันนี่ใช่ไหมแองจี้
ปลานะปลาพญานาคแต่ว่าเจอ
เขาก็กลัวกันว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาหรือเปล่า
เพราะว่าเขาบอกว่าจริงปกติมันอยู่น้ำลึก
ไม่ได้อยู่น้ำตื้นแบบนี้อยู่ดีดันโผล่มาเยอะด้วย
แต่วันนี้คนไทยทั้งประเทศก็ลุ้นเหมือนกัน

ทิ้งจังหวะไว้นานไปนิดนึงนะคะ ช่วงหน้ามาดูกันช่วงหน้ามาดู กระโดดถีบเธอ
งจี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอามากลับมากัน
ฮะวันนี้คนแองจี้เธอไม่ต้องตกใจแบบไร้สาเหตุนะเยบ้า
เพราะว่าวันนี้ คนก็แห่เอาใจเด็กกัน
เพราะว่าที่เราได้รับรู้ข่าวตอนนั้นเขายังช่วยไม่ได้ใช่ไหม

เด็กไปติดอยู่ตรงป้ายนี้แล้วเด็กสี่ขวบ
หมอพยาบาลแบบพยายามช่วยกันเต็มที่แล้วมันเกิดขึ้นที่หนุ่มเมือง

เด็กกำลังจะตกจากอาคารนะฮะ
พร้อมระบุข้อความว่าโชคดีที่สุดแล้ว
โดยในคลิปคุณดูในคลิปสักนิดหนึ่งก่อนไหมครับ
นี่คือคลิปที่เขาเห็นกันทั้งประเทศเลยเนี่ย

คือเรื่องของเรื่องในคลิปเจ้าหน้าที่นะฮะพยาบาลกำลังช่วยดึงตัวเด็กหญิงสี่ขวบ
ขึ้นมาหลังจากขึ้นไปวิ่งบนดาดฟ้า
ของตึกเจ็ดชั้นตึกร้อยปีโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แล้วเกิดผ้าตกลงมา

เสื้อของเด็กเนี่ยไปเกี่ยวอยู่ที่ตัวต่อเต่า
ตกลงมาแล้วล่ะถ้าเสื้อไม่เกี่ยวไว้ก็คือไปแล้วล่ะ
เสื้อไปเกี่ยวอยู่ที่ตัวต่อเต่า
ก่อนเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยสามารถช่วยเหลือหนูน้อยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ก็ตรวจสอบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่สิบกุมภาพันธ์
เด็กหญิงสี่ขวบเป็นชาวเมียนมาร์

เพื่อเยี่ยมพ่อที่นอนป่วยอยู่ที่ชั้นเจ็ดของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ตามเด็กตามภาษาเด็กเป็นเด็กเมียนมาร์เนอะ

เกิดพลาดตกลงมา
โชคดีนะเด็กมันยังไม่ถึงคาวตายอะ
เสื้อไปตัวต่อเต่ามันจะมีสละอึอยู่
ไปห้อยอยู่ตรงนั้นของคำว่า
เร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือดึงเด็กมาอย่างปลอดภัย

บาลล้วนเลยข้างบนแล้วมีผู้ชายนะช่วยดึง

กำลังแบบรอแล้วถ้าเกิดหล่นเขาจะได้ช่วย

หน้าต่างเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยตรงมาเลย

อาจจะข้างนอกตึกเลยเห็นก่อนน่าจะเป็นอย่างนั้น

ไม่ทุกวันนี้แล้วเสื้อมันชอบบางกันก็ขาดได้

ยี่ห้อเสื้ออะไรอะ คุณแม่ เสื้อให้ลูกหลานใส่อ้าวจริง

แต่มันอาจจะเกี่ยวแบบทั้งตัวก็ได้
หมายถึงว่าไอ้เสื้อ นี่คือแบบ อาจจะมี เก่า
บุญรักษาจริงเด็กมันหนูเด็กมันยังไม่ถึงที่ตาย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดเรื่องนั้นได้ยังไง หนึ่งศูนย์ศูนย์หรือเปล่าหนึ่งศูนย์ศูนย์

ตึกร้อยปี คำว่าตึกอะ มีเลขไหม ใช่ตึก ตึกหนึ่งศูนย์ศูนย์
อย่างนี้เขาเรียกว่ารอดตายเนอะรอดตาย
เหมือนกับที่เวลาหมอดูเวลาดูดวงเรามาอุ้ยเคยจมน้ำตาย
คนมันก็ต้องมีเคยคือเด็กสมัยว่ายน้ำก็เคยจม

อาจจะเป็นสี่ศูนย์ศูนย์ก็ได้คุณแม่ ทำไมอะ ทำไม
ก็เด็กสี่ขวบไงอยู่ข้างหน้าตึก

ก็เลยเป็นสี่ สี่ ใช่ เป็นผู้หญิงต้องลบออกไปหนึ่ง

เหลือสาม เหลือสามเบอร์เจอร์ไป เออต่อ

เลยนะ มันรู้ได้ไง
นะคุณแม่ ทำไมมันรู้เรื่องเธอเยอะจังมดดำ

แต่ทุกคนรู้เยอะขึ้นจากบุโกะในสิบสองราศี

เกย์ก็ไปกระเทยไปยุ่งวุ่นวายอยู่ตรงสนามบาสของเด็กอะ

เออ

ไปดูอีกหนึ่งข่าวนะคะไปที่ญี่ปุ่นกันบ้าง
ชาวบ้านก็พบเห็นปลาพญานาค
ขนาดใหญ่หลายสิบครั้งในหน้าน้ำรอบญี่ปุ่น

ทีนี้เพื่อสร้างความหวาดภาวะให้หมู่บ้าน

เผชิญกับแผ่นดินไหวเร็วนี้

ใช่คือพวกชาวบ้านเขาก็พากันวิตกกังวล
หลังจากมีรายงานการพบเห็นปลาพญานาค
หลายต่อหลายครั้งนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
และในนั้นก็รวมถึงกรณีที่ชาวประมง
จับปลาพญานาคได้หนึ่งตัว
ซึ่งวัดความยาวได้ ห้าจุดห้า เมตร

พวกชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าการพบเห็นปลาพญานาค
ซึ่งเป็นสายพันธุ์อาศัยอยู่ในท้องทะเลลึก

ก็เคยคาดเดาว่าปลาพญานาคเนี่ย
เคลื่อนย้ายมาอยู่ในแถบน้ำตื้น
เนื่องมาจากว่าการเปลี่ยนแปลงทางแม่เหล็กไฟฟ้า
ซึ่งก็จะเกิดขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก
ขณะที่อาจารย์โยชิอากินะคะโอริฮารานี่นะคะก็มาจากมหาวิทยาลัยโตคาอิ
ซึ่งศึกษาวิจัยความเป็นไปได้ที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกัน
ระหว่างการพบเห็นปลาพญานาคกับเรื่องของแผ่นดินไหว
โดยอาจารย์ก็ระบุว่าผลการศึกษาของเขาไม่พบความเกี่ยวข้องใดๆกันนะคะ
ปลาพญานาคมากมายถูกพบในทะเลญี่ปุ่นในช่วงฤดูหนาวปี สองพันเก้า
แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นก็คือเห็นแบบนี้เหมือนกัน
เคยมีแบบนี้มาแล้วแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตอนนี้ก็เช่นกันไม่มีอะไรที่ต้องกังวล
นี่อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นเขาก็กล่าวแบบนี้
ทีนี้มาของทางด้านของไทยกันบ้าง
หัวหน้าหน่วยศึกษาภัยพิบัติ
แล้วก็ข้อสนเทศเชิงพื้นที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะ
อาจารย์ดรธนวัฒน์จารุพงศกุล

บอกว่าก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติใหญ่

เราเคยได้ยินอันนี้บ่อย ว่าแบบ ใช่ ปลาเล็กปลาน้อยลอย
หรืออะไรอย่างนี้ทุกอย่างมันมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าสัตว์บางตัวนั้นเขาเรียกว่ามีเซนส์มีเซ็นเซอร์พิเศษมากกว่า
มนุษย์ เอยแมลงวันเขาบอกแมลงสาบก็มีนะ ใช่ แล้วก็ในต่างประเทศก็มีเช่นกัน ซึ่ง
มีความเป็นไปได้ในเชิงวิทยาศาสตร์แต่ก็ไม่ได้บ่งบอกว่าการ
ที่แบบพบเจอออฟฟิศจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงภัยพิบัติ
อันนี้มันไม่ได้มีข้อบ่งชี้ว่าจะเป็นแบบนั้น
แต่ก็อาจจะหมายถึงบอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เรื่องภูมิอากาศ
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นแบบคั่วโลกเอ่ย
หมีคั่วโลกตอนนี้หรืออะไรแบบนี้
อุณหภูมิต่างจากโพล่าวอเทคเช่นบอมไซโคน
หรือลักษณะอากาศใกล้แถบคั่วโลก
ซึ่งอุณหภูมิภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันลดลงแบบ

ใช่ดังนั้นก็เลยอาจจะไม่เกี่ยวกันกับเรื่องว่า
จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวหรือเปล่าอะไรอย่าง

นี่เมื่อก่อนที่เราก็บอกว่าหมีคั่วโลกอีกหน่อยเราจะไม่ได้เจอ

แต่ไปเจอในที่ที่ไม่น่าเจอคือไปเจอในหมู่บ้านสิ
กันใหญ่เลยเหรอเกาะโนวาย่ามิเซย่าเนี่ยนะคะ
ที่ชุมชนห่างไกลในประเทศรัสเซียเนี่ยสถานการณ์มันฉุกเฉินเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าหมีขาวหลายตัวบุกเข้ามาในหมู่บ้านมาหาอาหารกิน

อาคารบ้านหรือสถานที่สาธารณะอื่นและก่อให้เกิดอันตรายต่อชาวบ้านเป็นอย่างมาก
พื้นที่ชุมชนดังกล่าวเนี่ยนะคะเป็นที่พำนักของผู้คนหลายพันชีวิต
ขณะที่ทางการรัสเซียเนี่ยเขาห้ามล่าหมีขาวเป็นผิดกฎหมายมากเลย
เพราะเป็นสัตว์สงวนในพื้นที่แต่ว่าด้วยผลกระทบทางสภาพอากาศโลกร้อนเนี่ย
แหล่งอาหารของมันเนี่ยละลายหมด
ชนของคนเมืองดังกล่าวชาวบ้านก็บอกว่า

แล้วก็ทำให้หน้าหวาดภาวะเพราะว่าเด็กอยู่ในสถานการณ์อันตราย

วิถีชีวิตชาวบ้านนั้นผิดเพี้ยนไปหมดเพราะว่าออกไปไหนไม่ได้
นะคะในท่ามกลางความหวาดระแวงเนี่ยไม่รู้ว่าไปโผล่แล้วไปเจอน้องเขาที่ไหนอะ
ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อ สาม ปีก่อนเนี่ยนะฮะ
กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ในพื้นที่อนุรักษ์มันหิวไง
อีกแห่งหนึ่งของรัสเซียก็เคยถูกฝูงหมีขาวแบบนี้
ปิดล้อมในที่ทำการของเขา
เดี๋ยวนะ มันได้กลิ่นอาหารอย่างงี้ใช่ไหม

มีข่าวมาล้อมเลยเพราะจะเข้าไปหาอาหารกิน

มันก็ไม่กัดคนไหมมันกัดคนไหมเธอ?

ชิวเขาเดินชิวมากเลยอะ

มีวิธีที่จะรู้ว่าหมายถึงถ้าเป็นเจ้าหน้าที่

หรือเมื่อกี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่ เหมือนถ้าเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่เจอช้างเขาจะรู้ว่าวิธีทำ

ไทยอะเมืองไทยอย่างนี้เวลาช้างออกมาที่แบบว่า
แต่ถ้าเราไปเที่ยวเราไม่รู้เราก็ไปบีบแต่ไป
ถอยรถเร็วไปอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้

ก็อย่างว่าเนอะที่ของเขาที่เขาหาอาหารมันไม่มี
เขาก็ต้องมารบกวนพวกเราแบบนี้
ช้างตอนนี้ที่เขาใหญ่กำลังกำลัง

แต่พี่โป๊ปสิคะกระแสพี่โป๊ปตอนนี้หนักมากติดแฮชแท็ก
คลิปเสียงคลิป นี่ไง เดี๋ยวมาดู ฮะ คลิปเสียงคืออะไรเธอ คุณแม่ไง คลิปเสียงที่เขาพูดกับ คลิปเสียงผู้ชายคนนึงเขาเขาบอก
คล้ายคล้ายเสียงคล้ายพี่โป๊ป คุยกับใครเธอ คุยกับ

ว่าตนเองก็ไม่ได้โกรธ

แล้วก็ไม่ได้ไม่รู้สึกว่าใครมาทำร้ายนาง

คุยกันดีทั้งเลิกกันไป

เอาจริงผู้หญิงก็อยากกินนางเยอะเหมือนกันนะเนาะ

อายุก็ไม่ได้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วสามสิบห้าแล้วไหม
คุยเรื่องนี้หนูไม่ค่อยเข้าใจ

แล้วแอนจี้ชอบพระเอกคนไหนอะคะ

แล้วเรื่องนี้นอกจากจะจุดกระแสไม่ติดแล้วเนี่ย

ชาวเน็ตออกมาติดแท็กนะฮะ

ในการที่โป๊ปจะคุยกับใครศึกษาดูใจกับใคร

การที่ฝ่ายหญิงอัดคลิปไว้นี่สิแม่งโรคจิต
อันนี้พูดตรงนึกออกป่ะแล้วก็เอามาส่งให้เพจดัง
เพื่อเผยแพร่เนี่ยนั่นเป็นเรื่องที่แย่กว่าอันนี้ก็จริงนะ

คุยโทรศัพท์ส่วนตัวออกมาเผยแพร่เนี่ยอุบาทจริง
ตายฉันกลัวจริงแองจี้ถ้าเกิดวันหนึ่งมีคลิปเสียงฉันต่อราคา
เดี๋ยวพี่ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะอะไรรู้ไหม
เร็วเพื่อนมาเปิดดูคุณแม่มดดำในข่าวใส่ไข่กันเร็ว
บ้าทำไมก็พูดให้ฟังว่าเออผู้หญิงคิดยังไงวะ
แต่จริงเมื่อกี้แอบได้ยินเสียงฟังคลิปแล้ว
มันไม่มีอะไรแล้วดูเขาคุณไม่ได้ดูอยากตอบอะไรขนาดนั้น
คลิปเขาเพื่อเพื่อแบบว่า ไม่ direct อะมันไม่ใช่มันก็ direct กันไปทั่วทั่วนั่นแหละถูกป่ะทุกวันเนี้ยdirect ผู้ชายชวนผู้หญิงกินข้าวแค่นี้เองนะ หมายถึง direct ที่ชวน
ไม่เสร็จถ้างั้นไอจีมันจะมีไว้ทำอะไรเอาเวลาคนเจอคนหน้าตาดีๆก็ไดเรกไปสิ ใช่ไหมเป็นพระเอกก็ต้องทำได้แล้วเราจะรู้ได้ไงพระเอก

เขาอยู่ในช่วงการหาคู่ชีวิตเขา

เขายังไม่แต่งงานเขาก็ต้องหาคนที่ใช่

ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ผิดไหมแองจี้ คุณแม่ แล้วเขาเป็นพระเอกเขาจะไปติดต่อใครก็ต้องติดต่อทางโซเชียลถูกปะ เขาจะไปอยู่ใน walk in เข้าไป ถูก

ล่ะบางคนอะบางคนนี่แหละไดเล็กกันไปไดเล็กกันมาเขาได้เป็นแฟน
กันตั้งหลายคู่แต่เขาจะมาพูดไม่เราเขา direct message หากัน
แต่ฉันมีคำถามที่แอบถามสมมุติว่าไม่ได้เป็นรายการสดนะ

ผู้ชายเหมือนผู้ชายหนุ่มก็ต้องมีคู่แบบนี้
คือหาหาเดทมีเดทออกไปกินข้าวกันไปดูหนัง
แต่ผู้หญิงอาจจะแบบว่ามันหลายคนใช่ไหม
มันมีแต่ของพี่โป๊ปที่หลุดแบบซวยจริง

ผู้หญิงอาจจะแบบว่าอีโป๊ปอาจจะคุยหลายคน
ถูกต้องป่ะส่วนวันหนึ่งคนนี้หลุดออกมาปุ๊บ
มันก็แค้นสิอันนี้คิดเองนะ

ก็เลยต้องงัดไม้เด็ดออกมาไงเธอ ทำให้มันเหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอ

นี่ไงฉันว่าผู้หญิงอะ
แล้วผู้หญิงแต่ละคนที่ออกมาโอ้โหเบาเหรอเธอ

ถูกกระแสตีกลับเพราะว่า
ความเป็นแบบอยากจะแสดงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไง
เขายังโสดเขาก็เขาก็เลือก

หรือไม่ข่าวออกปุ๊บผู้หญิงก็คงจะแค้น
เอ้าคุยกับฉันอยู่ที่รู้ที่ผ่านนี่คิดเองนะ

พี่โป๊ปก็ไม่เคยมาออกว่าเขาคบกับใครเขาก็คือตอนนี้คือช่วงเขาเลือก เขาบอกว่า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

คุณแม่อนาคตเป็นเรื่องของอนาคต ข่าวเดียวคุณแม่ ยกให้พี่โป๊ไปก่อน เบรกนี้ข่าวเดียวจบเลยเหรอ ยังไม่ได้เลยอะ คุยคุยเรื่องอเล็กแรนเดลซะหน่อยอะงั้นช่วงหน้ามาคุยเรื่องอื่น เขียนจดหมายส่ง
ไปค่ะ ไม่มี ใครเปิดดูหรอก อี บ้าก็ได้เล่นจดหมายยิ่งเห็นสิ ไม่ ข้างในข้างในอะโอ้ไม่ได้ อีกข้างในเดี๋ย้ วมันหายจากตัวไป เธอ ไม่ได อย่า ได้อยู่ใน มือของฝ่ายหญิงที่ต้องการ ทำอะไรแบบนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าพูด จริงๆนะ
กดไลค์กันไปกดไลค์กันมายังได้กันเองเลย

จะล้วงจากมดดำเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังช่วงหน้า

หลังจากเลิกแฟนนุ่มก็แซ่บกว่าที่คิดเลย
หลายคนบอกว่าโพสต์ที่เขาโพสต์ออกมาหลังจากเลิกกันเนี่ยนะคะ
หลายคนถึงกับงงเลยเรื่องของคุณหยาทิพย์ราชปาน
กับนักธุรกิจพันล้านคุณโจแม่สาย

ทีนี้ผู้ชายก็ออกมายอมรับว่า เลิก รากันจริง โอ้ โ ห
ก่อนที่จะลงรายละเอียดอะไรพวกนี้เนี่ย

ดอกไม้เต็มเรือ จบก็คือจบใช่ต่างคนต่างก็หันหลังให้กัน

เป็นโพสต์แรกที่ขวาค่อยไว้ค่ะ
โดยภาพนี้เป็นภาพที่คุณหยาดใส่ชุดว่ายน้ำโพสท่าเซ็กซี่ กันเลยทีเดียว หุ่นดี มาก
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาเห็นภาพของคุณหยาดเนี่ยตะเวนทำบุญหลายที่แหละ
ยังมีเพื่อนแก๊งสนิทอยู่เคียงข้างกันหมดเลย
แบบนี้แฟนก็เห็นแล้วหายห่วงนะคะบอกว่าดูคุณหยาดไม่ได้เศร้านะ
สวยมากตอนนี้เขาเล่นเดี๋ยวดิฉันเล่นละครด้วยหุ่นแบบ
เป๊ะไปหมดเลยใช่ไหม เป๊ะทุกส่วนเป๊ะแบบแล้วพลองพลันมาก

ผู้ชายหล่อสิเป็นผู้ชายที่ประสบความสำเร็จแต่สูง
ก็คือผู้ชาย มาดูคุณเจมส์เรืองศักดิ์กันนะคะคุณมดดำค่ะ

เรืองศักดิ์รอยชูศักดิ์ค่ะมาดูภาพเขากันนะคะ
ใครบอกเป็นพ่อแล้วต้องเพละ
ด่าได้แต่อย่าแรงลูกชื่ออันโดเมดาเป็นชื่อของนาง
วรรณคดีไอ้ที่เห็นนั่นคือผ้าเช็ดตัวผืนเดียวนะที่อยู่ในมือนอกนั้นไม่มีอะไรอีกเลย

ชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่ผิดค่ะไม่ด่าด้วยค่ะ

ใช่ค่ะ ไม่ได้นะ เอาเป็นพ่อคนเมีย จะไม่ได้จะออก
มีน้องแบบนางเป็นป่วยป่วย
น้องก้อยน้องก้อยป่วยแบบว่าเออเป็นไข้เป็นอะไรไม่รู้
เราต้องอยู่ที่โรงพยาบาลใช่เพราะว่าน้องกำลังจะใกล้มาแล้ว
ใช่เดี๋ยวก็ออกจะได้คุณหมอจะ
เราเคยมีเพื่อนที่จากเราไปแล้วบ้างไหม
มีสิ รุ่นพี่ ต้องมีเยอะ เลยแหละเรื่องราวทั้งหลอนเนี่ย
เขาบอกว่ามันเป็นแบบว่าเรื่องราวนี้ทั้งหลอนนะพี่ซึ้งเศร้า
มันปนกันไปหมดเลย ขอบอกว่าเราไม่เปิดเผยแขกคนนี้ด้วยกัน
เขาจะมาเล่าชีวิตเขาหลังจากที่เพื่อนสนิทของเขาต้องตาย
เพราะว่าผิดหวังเรื่องของความรัก
แต่ด้วยความรักแล้วก็ผูกพันในตั้งแต่สมัยยังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างนี้
หลังจากที่เพื่อนรักได้จากไปเนี่ยก็ยังมาหาอยู่ตลอดเวลา
คือคนเรามันยังไม่ถึงที่ตายเห็นไหมเหมือนเด็กคนนั้นอะ
เด็กมันยังไม่ถึงที่ตายแล้วมันก็ยังไม่ตายแต่อันนี้ไม่ถึงที่ตาย
แต่ตายก่อนเขาก็เลยกลับมาแล้วเชื่อไหมว่าเพื่อนก็ยังคอยดูแล
เหมือนสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่อยู่ใกล้กัน
จะเป็นยังไงว่าเมื่อเพื่อนจากไปแล้วกลับมายังอยู่ด้วยกันใกล้ๆเนี่ยเป็นยังไงสี่
ทุ่มครึ่งเนาะสี่ทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองฮะห้ามพลาดนะฮะ
โอเคไปกันก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันสวัสดีฮะ